คลิปเหตุการณ์คลิปนี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นเรื่องราวบนท้องถนน

แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาล็อกล้อ
ทีนี้บังเอิญเจ้าของรถเนี่ยคือคุณลีน่าจัง
โอ้โหแล้วคุณลีน่าจังบอกว่า
คันอื่นก็จอดทำไมไม่ล็อกล้อเขา
คุณลีน่าบอกจอดแค่แป๊บเดียวห้านาที

แต่นี่รถจอดเป็นสิบมึงไม่ล็อกมึงล็อก
กูมึงชื่ออะไร มึงชื่ออะไร
กูถามว่ามึงชื่ออะไร คุณพี่ถ้าคุณพี่

ต้องจับตรงนี้กันสิคุณจะแบบนี่ไง ดูสิ
ก็คือรถก็ต้อง

ไม่เป็นไรแต่จับจับฉันนะฉันเสียค่าปรับเรียบร้อยแล้ว
ฉันให้ลูกน้องไปเสียแล้วจับให้หมด
นายกกูยังไปด่าเลย อย่ายุ่ง

จริง ใช่ค่ะ

แต่คนพยายามจะไปช่วยไปเจรจาไปห้าม
อย่างพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างอะไรแถวนั้น

คุณลีน่าจังจันจาเนี่ยเธอถ่ายคลิปไว้เนี่ย
ประมาณสิบนาทีนะเอามาไลฟ์สดเมื่อคืนค่ะอ่าเอาเป็นว่าเธอเนี่ย
จอดรถกินก๋วยเตี๋ยวริมทางนะฮะแถวถนนย่านปฐุมวัน
จอดได้ห้านาทีเจ้าหน้าที่มาล็อกล้อก็ให้ลูกน้องคนขับรถ
จ่ายค่าปรับที่โรงพักเจ้าหน้าที่เขาก็มาปลดล็อก
ปลดล็อกให้ทีนี้ก็เลยระเบิดลงว่าเอาแล้วคันอื่นไม่เห็นล็อก
อืมเอามาปลดล็อกคันของฉันแล้วคันอื่นก็ต้องไปล็อกต่อนะอืม
ฮะแล้วก็ไปต่อว่าด่าทอกระทบกระทั่งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขา
ที่เขาทำตามหน้าที่บอกว่าถ้าไม่ไปล็อกคันอื่นเนี่ย
เดี๋ยวจะไปแจ้งข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นี่ครับอ่า ค่ะ
สุดท้ายฮะเจ้าหน้าที่ก็ ปลดล็อกให้นะครับ
แล้วก็ต้องไปล็อกล้อคันอื่นที่จอดอยู่ริมถนน อืม
ก็ถือว่าก็ทำงานตามปกติอะนะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนั้นที่มาล็อกคันแรกเนี่ย
ก็ตอนนั้นมีรถคุณลีน่าจอดอยู่คันเดียว อ่านี่ครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปคุยกับคุณลีน่าจังมานะเธอก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าไปจอดรถกินข้าวที่สวนหลวงสแควร์เมื่อคืนนี้นะครับ
กินข้าวอยู่สิบห้านาทีกลับออกมารถโดนล็อกล้อ
ก็เลยโทรไปที่สนปฐุมวันเพื่อให้ตำรวจมาปลดล็อก
แต่ตำรวจก็ยังไม่มาเพราะว่ายังไม่ได้เสียค่าปรับ
ก็เลยให้คนขับรถเนี่ยไปเสียค่าปรับแล้วเจ้าหน้าที่ก็มา
ที่เธอเสียงดังในคลิปเนี่ยเธอบอกว่า
ที่พูดจาเสียงดังเนี่ยนะเธอด่าคนอื่นอยู่ไม่ได้ด่าตำรวจ
เหรอคะ ใช่ฮะเธอบอกเธอไม่ได้ด่าตำรวจเลยนะ
ด่าคนอื่นอยู่นะครับเธอเนี่ยกำลังต่อว่า
คนขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ต่อว่ากาดของสวนหลวงสแควร์
ที่พยายามจะเข้ามากันมาล้อมเธอเธอไม่ได้ว่าตำรวจเลยนะ
เพราะว่าคนอื่นเนี่ยจะเข้ามาทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วในคลิปที่เธอถ่ายเนี่ย
ไม่มีเจตนาที่จะไปด่าตำรวจเรื่องการปฏิบัติหน้าที่
นะที่พูดจาอะไรไปแล้วก็เห็นไปอยู่แถวแถวตำรวจเนี่ย
ก็เพราะว่าเห็นตำรวจนายนี้หน้าตาดีก็เลยถ่ายคลิปแกล้งเล่น
เหรอคะ อ่าใช่ฮะ แล้วฉันยังถามเขาแบบจำเบอร์ทะเบียนรถจำไม่ได้
ข้าวแค่ห้านาทีมาไลฟ์สดร้านเนี้ยทำไมต้องมาล็อกล้อเรา
เขาก็บอกว่าเนี่ยคันอื่นจอดเต็มไปหมดแต่ทำไมไม่ล็อก
เขาบอกว่าเอางั้นถ่ายรูปแล้วร้องเรียนเลยมันมีวินมอเตอร์ไซค์
จะมารุมเรามาด่าเราพูดจาดีๆหน่อยเขาเป็นตำรวจ
กับผู้ชายที่เป็นกาดนะแต่แต่ตัดผมมันจะเป็นทหารและตำรวจเลยนะ
เพราะดูหัวรู้เลยว่าต้องเป็นทหารและตำรวจอาจจะมารับจ็อบที่หลานหลวงสแคร์มา
มาเป็นกาดอะไรอย่างเงี้ยเข้ามารุมเราตั้งเกือบหกคนเนี่ยมารุมเราไง
บอกว่าพูดจาดีๆอย่างงู้นอย่างนี้เราก็เลยพูดกับเขาพวกนั้นเลยบอก คือไม่ได้พูดกับตำรวจ
ไม่ได้พูดกับตำรวจพูดกับไอ้พวกนั้นไม่
จะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ไหมบอกวินบอกวินมอเตอร์ไซค์
ไอ้พวกกาดพวกนั้นเราไม่รู้ว่ามันเป็นใครไงแต่ว่าดูมันหัวมันอะ
อย่างกับเป็นตำรวจและทหารมารับจ็อบเป็นรปภอย่างเงี้ย เราก็บอก
เราก็ต้องรีบประกาศตัวเลยเพราะกลัวเขามาทำร้ายเราไงต้องหกคนอะ
ตำรวจเขาไม่ทำหรอกน้องเขาน่ารัก
เขากำลังด่าตำรวจอยู่ใช่ไหมล่ะเพราะว่าเขาไม่พอใจว่าพี่ตำรวจล็อกล้อแล้วก็ไม่อยู่เฝ้ารถให้เขา
เขาด่าตำรวจแต่ว่าไอ้คนที่ว่ามาอยู่อยู่ข้างเขาก็มาอธิบายให้ฟัง อธิบายให้ฟัง
แต่เขาก็ไม่ฟังเขาบอกว่า เขาบอกว่า
แล้วเห็นว่าเขาบอกว่าเหมือนว่ามี มีวินมอเตอร์ไซค์หรือมีกาดเนี่ยไปไปด่าเขาด้วย
ไม่มีครับไม่มีที่เท่าที่ผมเห็นนะไม่มี

ใช่ครับอธิบายให้ฟังว่าทุกคันที่มาจอดโดนล็อกล้อหมด
ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับก็จะจอดกี่นาทีถ้าจอดในที่ห้ามจอดมันก็ผิดนั่นแหละ

เราสอบถามไปยังพันธมตรีศักดิ์ชัยอยู่รักสารวัตรจราจรสนปทุมวันนะครับ
ท่านบอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยคือจุฬาซอยห้าบริเวณโครงการสวนหลวงสแควร์เมื่อคืนนี้นะครับ
ก็ถามไปยังตำรวจในคลิปและ ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงนั้นเนี่ยมีรถของคุณลีน่าจังเนี่ยจอดอยู่คันเดียวจริง

พอไปเจอก็ต้องล็อกล้อไว้ตามกฎหมายนะครับอพอมาปลดล็อกให้หลังเสียค่าปรับก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่เห็นน่ะแล้วมีรถคันอื่นจอดก็ไปไปล็อกคันอื่นต่อเขาก็ปฏิบัติตามหน้าที่นะครับ
ยืนยันว่าตำรวจนายนี้แม้จะเพิ่งทำงานมาเพียงหนึ่งปีแต่เป็นตำรวจที่ได้รับเสียงชื่นชมเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจมาตลอดนะฮะไม่มีปัญหาเรื่องการทำงานด้านการกวดขันวินัยจราจรอะไรเลยนะครับแล้วในคลิปเนี่ยผู้บังคับบัญชาก็เห็นแล้ว ก็ยังชื่นชมตำรวจนายนี้ว่าถือว่าตั้งสติได้ดี มี สมาธิ และ อืม
ควบคุมอารมณ์ได้ดีขณะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ถูกต่อว่าด่าทอแบบนี้ ถูกต้อง อ่านี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ ค่ะก็คือไม่ได้ตอบโต้อะไร นะคะ ค่ะ แต่เบื้องต้นตำรวจนายนี้ก็เหมือนกับว่าเขาก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเหมือนกันนะ คะก็ เหมือนกับถ้าคุณลีน่าจังไปพูดตำหนิต่อว่าพาดพิงตำรวจจริงๆก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนถ้าเป็นเรื่องเป็นราวสมมุติถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ใช่ ครับ อืม